คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้
อายการส่งสำนวนคดีที่กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายชายพิการ

เพราะว่าสารอาญาเบิกตัวจำเลยทั้งเจ็ดมาสอบคำให้การ
เบื้องต้นทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธ
ศาลจึงนัดที่จะตรวจพยานหลักฐานอีกครั้ง สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมคุมตัวนายพีรพลยศพงศ์อนันต์หรือเปา
พร้อมกับพวกรวมเจ็ดคนจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
และทันทะสถานหญิงกลางบางเขน
มาที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เพื่อมาสอบคำให้การในคดีร่วมกันฆ่านายสมเกียจศรีจันทร์
ซึ่งเป็นชายพิการอาชีพขายขนมปังจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณโชคชัยสี่เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ในการสอบปากคำในครั้งนี้ศาลก็เริ่มกระบวนการในห้องพิจารณา
โดยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปรับฟังการสอบปากคำในครั้งนี้นะครับ
พอถึงเวลาศาลก็อ่านและอธิบายคำฟ้องให้จำเลยทั้งเจ็ดฟังจนเป็นที่เข้าใจแล้ว
โดยจำเลยทั้งเจ็ดนั้นให้การปฏิเสธพร้อมขอตั้งทนายไว้แก้ต่างต่อสู้คดี
ศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เวลา เก้าโมงเช้า
นะครับ คราวนี้ในฝั่งของทนายความของชายพิการที่เสียชีวิตกันบ้าง
นะครับนายอนัญชัยชัยเดชทนายความก็พูดภายหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสอบคำให้การบอกว่า
การที่ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาถือว่าเป็นผลดี
เพราะสารสามารถพิจารณาลงโทษในอัตราโทษขั้นสูงสุดได้
ส่วนเรื่องการฟ้องข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนั้น

แต่จะนำหลักฐานเสนอต่อสารเพื่อนำสืบให้เห็นเจตนาของกลุ่มผู้ต้องหา
ซึ่งศาลสามารถใช้ดุลยพินิจนำไปใช้ในการตัดสินคดีได้ ขณะที่การยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการในคดีนี้นะครับในอ
ชัยระบุว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยศาลยังไม่มีคำสั่งในวันนี้ว่าจะอนุญาตให้กับญาติของผู้ตายเข้าร่วมหรือไม่ ซึ่งตามกระบวนการศาลจะต้องสอบถามพนักงานอัยการโจทก์ก่อน
ว่าจะมีความเห็นคัดค้านหรือไม่ก่อนจะมีคำสั่ง
โดยคาดว่าเรื่องดังกล่าวนั้นน่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ครับ